เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม อย่าเบียดผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สู้

ถ่ายร่วมกับน้องหน่อยค่ะ